วัดทัพกระดานฟีเวอร์
ไม่รู้คนมาจากไหนกันทั่วสารทิศจริง

ทั้งเวทีคอนเสิร์ตแบบว่าศิลปินตก
กันแบบขึ้นโชว์แบบพลึบพรับเลยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นการจัดงานครบรอบ
การจากไป สามสิบเอ็ด ปีราชินีเพลง

แวบแรกคือขนลุกเลยพี่แจ๊ค
บ้าบอกคอแตกจะเป็นแม่พึ่งได้ยังไง
ลูกชายแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์เพชรพุ่มพวง

คุณผู้ชมนี่ลายเสือมาเลยเนี่ยค่ะ
ถ้าไม่บอกนะหลายคนบอกว่าแวบแรกจริง

นี่แหละค่ะแต่งตัวเป็นแม่พึ่งมาเลยนะฮะ
ลูกชายคนเดียวหัวแก้วหัวแหวนเลยค่ะ
พี่เพชรพุ่มพวงนะหลายคนบอกว่าเหมือนจริง

แล้วก็ใส่ชุดลายเสือแบบชุดตัวเก่งของแม่พึ่ง
ลายเสือเนี่ยแม่พึ่งเคยใช้ขึ้นคอนเสิร์ตนะ
พุ่มพวงอินคอนเสิร์ตเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คุณผู้ชม

น้องเพชรนี่นะคะหรือว่าพี่เพชรที่เราเรียกกันอยู่เนี่ย

ซึ่งคิดเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นเลยสี่สิบนาทีเท่านั้นแหละค่ะ

เป็นคนเนรมิตลุคนางเสือดาว

ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยอยากจะบอกว่าเป็นความพิเศษที่
พี่เพชรเนี่ยนะคะอยากจะมอบให้กับแฟนเพลงในงานรำลึกปีที่สามสิบเอ็ดค่ะ

ชุดเนี้ยเขากับพี่พึ่งอะ
ถ้าเอารูปมาเปรียบเทียบกันคือคนคนเดียวกันเลย
หน้าเหมือนแต่งเหมือนยิ้มเหมือน

เพลงกล่อม ของแม่พึ่ง
ก็อยากจะร้องเพลงนี้เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบ

คราวนี้ผมก็อยากร้องให้คุณแม่ครับ ขอบคุณไปถึงแฟนๆนะครับ
ที่ยังรักยังคิดถึงนะครับ

ให้กับพวกเราชาวดวงจันทร์ทุกคนนะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ชงแฟชั่นยุค นั้นน่ะเขา แต่งตาสี ฟ้าเหมือนเลยอะ ใช เทียบกัน นะโอ้เหมือน เป๊ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ คือยิ่งพูดก็ยิ่ง เหมือน คุณดูภาพนี้แล้วมองเลยไป ภาพด้านหลัง่แม่ผึ้งยืนยิ้ม อยู่ใน รูปเออ นี่ แหละ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิง
ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวี